สำหรับขวัญอุสามณีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คือเจอตัวนางงานไหนงานนั้นนะคะ

คือต้องบอกว่าถึงขณะที่ขวัญเนี่ยนะ

ว่าอยากทำเล็บอยู่ในสวนสวย

แต่ว่าล่าสุดค่ะเราไปอัปเดตกับสาวขวัญมานะคุณผู้ชม

ก็เลยเริ่มหันมาจับธุรกิจ

เป็นหน้าร้านเนี่ยในเดือนหน้านี้แล้วนะคะ

บอกว่าเรื่องนี้มันแผ่วไม่ได้จริง
คือมันเป็นความสวยความงามอะเนาะ

แต่เล็บเจลเนี่ยเฮ้ยตื่นมาแล้วมันสวยเลย

ฉันจะรู้สึกว่าวันนี้ฉันสวยจังเลย

ด้วยความที่มันเป็นเล็บคือแบบเรารู้สึกว่า
มันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าสวยตั้งแต่เรายังไม่ได้เมคอัพอะ
เราลืมตาตื่นมาเล็บมันเป็นสิ่งแรกที่เรามองแล้วแบบ
เออสวยอะไรอย่างนี้
ขวัญก็เลยแบบชอบในการทำเล็บ

ก็ยากยากก็ขอให้คนอื่นช่วยได้
มันก็พฤติกรรมมันก็ถ้าต้องทนนะคะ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
ตื่นแล้วก็สวยเลยบางคนบอกเล็บยาวทำอะไร
ไม่เคยต่างกับคนเราหรอก